ซึ่งระยะเวลาก็ประมาณไม่เกินสิบนาที
ออกจากบัญชีสองบัญชีค่ะ

โดนไปรวมแล้วก็ประมาณแสนเจ็ดกว่าค่ะ

ภายในไม่กี่นาทีเนี่ยโอนออกไปหมดเลย

ไม่มีไม่มีนโยบายอะไรที่จะดำเนินการช่วยเหลือต่อ
ไม่มีการกดยืนยันรับสินค้า ไม่มีการกดยืนยันสั่งของ ไม่มีการ
รับ โอ ที พี ในการยืนยันจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้นร้านค้า

ถ้าคุณไม่คืนเงินพวกนี้มาทั้งหมดนะ
คุณติดต่อมาหาผู้เสียหายมันคงไม่ยากหรอกมั้ง
ถ้าคุณจะรับผิดชอบจริงไม่ใช่คุณปล่อยละเลยมาแบบนี้
แล้วมันน่าเสียใจมากนะสี่เดือนแล้วคุณรู้ว่ามันมีปัญหาทำไมคุณไม่แก้
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับวันนี้เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
คุยกันในเรื่องที่ต้องบอกว่ามันใกล้ตัวคนไทยจริงนะครับ
คือยุคนี้สมัยนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า
แทบจะทุกที่แล้วฮะกรุงเทพต่างจังหวัดที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
ซื้อของขายของสั่งอาหารซื้อสินค้า
ล่าสุดที่เป็นประเด็นในขณะนี้และวันนี้เราจะมาคุยกันก็คือ
วันนี้มีเอกสารชี้แจงเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะ
แต่ทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้แอปนี้ในการซื้อสินค้า
บางคนขายสินค้าด้วยแล้วมันมีช่องทางในการชำระเงินกัน
วันดีคืนดี ยังไม่ทันซื้ออะไรเลยบางคนนอนอยู่ตื่นมา
เอาเงินหายหมดเลย หลักแสนก็มีหลักหมื่นก็มีหลักพัน
ก็มีตอนนี้ผู้เสียหายที่เขารวมตัวกันเนี่ย ร่วมร่วม
คนแล้วนะครับ หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นอีกก็ได้ยอดเงินเนี่ย
หลายล้านแล้ว เขาไปขอความช่วยเหลือจากทางทนายรณรงค์แก้วเพชร
กันนะครับส่วนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมตามความคืบหน้าให้จะคุยกับ
หลายฝ่ายนะฮะและแน่นอนว่าก็คือฝั่งของผู้เสียหายด้วยวัน
นี้มากันสามคนในรายการนะครับผู้ที่เงินหายไปจากการใช้
แอปพลิเคชันในการซื้อของนะครับ มีคุณกิฟต์นะฮะคุณยุ้ย และ
คุณตั๊กกี้นะครับอยู่ที่ผมอยู่ที่รายการกับผมที่เปิดปาก
กับภาคภูมินะฮะสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะถามความคืบหน้ากันนะฮะแต่ว่าแจ้งล่วงหน้าไว้ด้วยนะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องของไอ้ปัญหาที่เกิด
ชัยวุฒนาคมานุสรณ์นัดหมายไว้เดี๋ยวจะคุยกันเรื่องแนวทาง
การช่วยเหลือแต่เอาทางทั้งสามท่านก่อนนะฮะเอากิฟต์กิฟต์
นี่โดนไปเท่าไหร่ ห้าหมื่นบาท อ่าจำ ห้าหมื่นบาท ใช่ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบหกบาท จำวันได้
ไหมช่วงวันไหนเงินที่ออกไปไหลวันที่หนึ่งกับสองธันวาตอน
เที่ยงคืน ใช่แต่รู้ตัววันที่สามธันวาเพราะว่า ต้นเดือนนี้เอง
มันไม่มีแจ้งเตือนอะไรเลย อ่าอันนี้ของกิฟต์นะอ่าของคุณยุ้ยคุณ
ยุ้ยโดนไปเท่าไหร่ฮะ โดนไปสองหมื่นหกแปดสิบเก้าบาทค่ะ เมื่อวันที่ยี่สิบสามกัน วันไหนช่วงวันไหน
ยาค่ะยุ้ยก็ดำเนินการทุกอย่างแล้วค่ะแต่ไม่ได้ข้อมูลอะไร
กลับมาเลย ใช่ค่ะ ค่ะ ยี่สิบสามกันยา ก่อนกิฟต์อีก คุณตั๊กกี้อะฮะ ใช่ อ่าวันที่สิบ
พฤศจิกาค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะ สิบสี่พฤศจิกา เท่าไหร่ หนึ่งหมื่น
แต่ทั้งสามท่านบอกว่าบางคนมีเยอะกว่านี้อีกใช่ไหม ค่ะ มีเป็นแสน มีเป็นแสน
เลยค่ะแสนเจ็ดแสนแปดเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลตัวเองอะค่ะดูแล
ตัวเองก็ถูกอ่าหักบัญชีตรงนี้ออกไปตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการ
ถูกคืนมาหรืออะไรก็ยังต้องหาเงินเพื่อรักษาตัวเองต่อ
ไปอีก ผู้เสียหายคนนี้ อยู่ดีดีเงินเนี่ยถูกหักไปเลยโดยที่
ไม่ได้ซื้อของอะไรเลย แสนเจ็ด แล้วเขาต้องผ่าตัดวัน ค่ะ ใช่ค่ะ
ไหนนะ วันที่แปด ค่ะ ค่ะ ต้องใช้เงินพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แปดธันวาคม ทำ
ยังไงอะ ต้องหาเงินมาทบในส่วนนี้ ก็ต้องไปหาเงินมาก่อนอย่างนี้เหรอ
คือมันหมดไปเลย เอาทีนี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย ใช่ค่ะ
คือคือผมผมดูข่าวแล้วผมเห็นข่าวที่แต่ละท่านออกมาพูด
กันแล้วก็ทนายรณรงค์พาไปเนี่ยเชื่อไหม ผมนี่ต้องไปไล่ ตรวจดู
ต่างของผมเลยนะว่าเฮ้ยเงินยังอยู่ครบไหมแบงค์นี้ซื้อ
ของตรงนี้เงินยังอยู่ครบหรือเปล่า คือมันเกิดอะไรขึ้นเอาใคร ค่ะ
เล่าก่อนดี อะกิฟก่อน อะ เริ่ม คือกิฟเนี่ยพูดตรงๆว่าถูก Shopee อะทำ
เข้าใจผิดว่าเขาปลอดภัยกิ๊บก็เลยเอาบัญชีออมทรัพย์เนี่ย
ไปผูกกับเขาไว้สุดท้ายพออย่างที่บอกวันที่หนึ่งวันที่๒
ธันวาอยู่บัญชีออมทรัพย์รู้ตัวอีกทีเงินไหลออกไปหมดเลย
คือ Shopee ขออนุญาตคือ Shopee เนี่ยพี่พี่เองพี่ไม่ได้ใช้แอปนี้อ่าแต่เชื่อว่าทุกท่าน
เนี่ยคนหลายคนก็ใช้เขาจะมีช่องทางให้เลือกใช่ไหม ว่าถ้า ใช่
เราซื้อของกับเขาเราจะจ่ายเงินทางไหน เงินสดก็มี หรือว่า ถูก
บัตรเครดิตก็มีอย่างกิฟต์กิฟต์เลือกผูกบัญชี ใช่พอเขาบอก
ว่าเขาปลอดภัยเขามีคนตรวจสอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เงินเข้าเงินออกจะมีแจ้งเตือนนู่นนี่ แล้วก็ได้แคมเปญก็คือเชิญชวนคนมาผูกกิฟก็เลยเข้าใจผิดว่า
ไม่ให้ใครมาแฮ็กไม่ให้ใครมาดึงเงินของเราไปได้ง่าย

พอสมมุติกิ๊บซื้อของปั๊บ

ใช่แต่ปกติจะมีการให้เราอะค่ะ

คุณจะหักบัญชีใช่แล้วนะอ่า

เกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้ฟัง ก็เนี่ยค่ะ

เงินหายจากห้าหมื่นเหลือสี่ร้อยบาท

คือกิฟต์รู้ตัวจากการที่ไปดูบัญชีออมทรัพย์ของ
ใช่เพื่อที่จะจ่ายเงินก็เปิดบัญชีออมทรัพย

เห็นยอดเงินธนาคารจากห้าหมื่นเหลือสี่ร้อย

ใช่หนูก็ไล่ข้างล่างมันจะบอกค่ะว่าไปไหนบ้าง

แต่พอเข้าไปในเอ่อในประวัติการสั่งซื้อเนี่ย
อย่างแรกคือแอปหนูพอเข้าไปปุ๊บมันมันเด้งออก

แล้วก็เป็นร้านค้าที่หลังจากเจอแล้วเนี่ย
ทุกคนก็ส่วนใหญ่จะเจอร้านนี้
ที่ที่โดนซื้อสินค้าไป คือปกติเขาก็จะมีสินค้าที่เป็น
สินค้าโดยทั่วไปกับสินค้าที่เขาบอกเขาจะไม่มีการซื้อ
ขายในในแอปของเขานะ แต่อันนี้คือมันไปไปซื้อตรงนี้ ค่ะ
หมดเลยบัตรเติมเกมบัตรสตรีมมิ่ง e-wallet อะไรต่าง แล้ว
เขาก็ได้ user name ได้ ได้ login อะไรของเราไปเป็นอีกเป็น
อีกคนนึงแล้วอย่างเงี้เหรอ ตอนแรกหนูว่าคือตอนแรกหนูยัง
ไม่ทราบแต่ว่าตอนที่ติดต่อกับเจ้าหน้าที่เขาบอกเขาแค่เอกใจ
เอ๊ะทำไมไทม์ไลน์มันมีการเปลี่ยนเบอร์โทรเป็นเบอร์คนอื่น
ไม่ใช่เป็นเบอร์ติดต่อที่กำลังคุยกันอยู่ ก็อาจจะเป็น อ๋อ
ไปได้ว่าอาจจะไม่ได้ได้ username แต่ว่าเปลี่ยนเบอร์โทร
ศัพท์ เอาเป็นว่ากิฟต์มารู้ก็คือสามธันวาคมแล้วเงินเหลือแค่สี่ร้อย จากห้าหมื่น ใช่
หลังจากนั้นเรียกร้องยังไงต่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามนะเอา
ทางคุณยุ้ยก่อนคุณยุ้ย หนูคุณยุ้ยนี่ตั้งแต่ โดนประมาณวันที่ยี่สิบสามอะค่ะยี่สิบสาม
กันยา พอวันนั้นที่หนูโดนประมาณมันก็ อ่าเป็นยังไงวันนั้น
จะโดนแบบว่าสี่ทุ่มห้านาทีแล้วเวลามันก็จะใกล้เคียงกันอะประมาณ
ยอดค่ะโดนไปแล้วยอดนึงก็แบบซอยเลยค่ะซอยถี่เลยแล้วพอ
พอหนูเห็นปุ๊บหนูก็รีบโทรไปหาผู้การธนาคารสีเขียวบอก
ว่าเนี่ยพี่ทำไมเงินมันเด้งออกจากแอปหนูแอปแอปแอปแอปธนาคารเอง คือเรามีแอปธนาคาร
อยู่แล้วมันจะแจ้งเตือนเวลาที่มันมีเงินออกจากบัญชีไปเงินหายไป
ไหนหมดหนูก็โทรไปผู้การเขาก็โทรไปเช็คให้ว่าว่ามันถูก
พอวันนั้นมันน่าจะตรงกับวันหยุดพอดีหนูก็ทำอะไรต่อ
ก็คือเราติดต่อไม่ได้มันเป็นนอกเวลาทำการนะคะ ค่ะแล้วพอ อ่า
ต่อได้อะโทรประมาณเจ็ดแปดรอบอะค่ะ หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
ไม่ใช่ค่ะสองสองหมื่นสองหมื่น ก็คือ อ่าสองหมื่นหกหมดเลยไหมหมดเลยไหม
โดนไปหมดเลยอะค่ะ ไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยเหรอ อย่าง
ยังเหลือสี่ร้อยนะ ไม่เหลือเหลือแค่ร้อยร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
มั้งคะประมาณนั้นอะจำไม่ได้เหมือนกัน ก็เขาหักไป
ตามยอดตามยอด ก็ประมาณว่าถ้าวันนั้นเย็นวันนั้น
ถอนเงินมาก็คือมีเท่าไหร่ก็ไปหมดอะค่ะ
ไปหมด ใช่ค่ะเพราะว่าผูกบัญชีกสิกรไว้อย่างเดียว
ยุ้ยเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเพราะว่ายุ้ยจะต้องเปิดผูกบัญชี
ไว้เพื่อจะขายสินค้า ค่ะ แล้วแบบว่าสินค้า อ๋อต้องขายด้วย อืม
ที่ขายได้มาก็โดนดูดไปหมดเลยค่ะ ไอ้เงินที่เงินที่ขายได้มาเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเขาอะ ช้อปปี้อะบอกว่าให้ยุ้ยอะ เท่าไหร่เท่าไหร่
ไปไปติดต่อตำรวจอืมแบบว่าให้ให้แบบขอหมายเรียกขออะไร
ให้ขึ้นไปทางฝ่ายกฎหมายช้อปปี้ใช่ไหมคะพอทำให้ตำรวจทำหนังสือไป
ฝ่ายกฎหมาย Shopee ตำรวจระบุมาว่าวันที่สามสิบตุลาค่ะ
ให้ Shopee ส่งกลับมาเอกสารกลับมาแต่ว่า Shopee ไม่สนใจอะไรเลย
ไม่ส่งข้อมูลอะไรกลับมาเลยอะค่ะ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไล่อีกทีเรื่อง
เรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือว่าความช่วยเหลืออะไรต่างหรือว่าความคืบหน้า
แต่ว่าทีนี้ไอ้วันนั้นที่ว่าแอปเด้งจากแอปแบงค์อะ
แล้วก็เงินเงินหายไปหมดเลยสองหมื่นหกเหลือแค่ร้อยกว่าบาทเนี่ยค่ะ
แล้วที่หักไป ที่เขาเอาไปไปซื้อสินค้าต่าง
โดยเอาเงินของเราไปอะเขาไปใช้ไปซื้ออะไร มันถูกโอนเข้าเข้า
มันถูกโอนเข้าเข้า wallet อะค่ะ อืม เข้า Shopee Pay Wallet แต่ยุ้ยไม่รู้ว่ามัน
มันเอาไปซื้อซื้ออะไร ใช่ค่ะ Shopee Pay อ่าซึ่งเขาก็จะเอา wallet ไปใช้ได้อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วมันพอมันถูกตัดไปปุ๊บแล้วพอยุ้ยเข้าไปดู
มันขึ้นมันขึ้นเลขแค่สี่ตัวแล้วมันขึ้น เอ็กเอ็กเอ็ก ดอกจันนะคะ
อืมก็เลยเราก็เลยไม่สามารถรู้ได้อ๋อแต่ทางช้อปปี้น่าจะตรวจสอบได้ค่ะ
เขาไม่ได้เอาไปซื้อสินค้าโดยตรง อย่างเช่นซื้อ ใช่ค่ะ
ของอุปโภคบริโภคอะไรไม่ใช่ ถ้าเราจะซื้อของมันต้องมี
แต่อันนี้ไม่ขึ้นอะไรเลยค่ะ ค่ะ อ่า คุณตั๊กกี้ อ่าอันนี้อาจจะเวลา
คนละเวลาอันนี้เป็นเวลาทำงาน วันที่สิบสี่ วันที่เท่าไหร่นะ
พฤศจิกาค่ะเป็นเวลาทำงานแล้วเวลาที่โดนก็คือประมาณ
สิบหกนาฬิกาซึ่งตอนนั้นกำลังอยู่ในช่วงที่แบบประชุม
แล้วก็กำลังแบบทำงานเคร่งเครียดไม่ได้จับมือถือแน่นอน
เราอะถูกผูกไว้ที่มือถือเราเครื่องเดียวเท่านั้นไม่
คนอื่นไม่สามารถยุ่งกับเราได้แล้วก็อยู่กับตัวเราด้วย
วันนั้นก็คือทำงานค่ะพอถึงเวลาเราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร
แล้วเราเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเราถูกให้ให้ทางแอปอะค่ะแจ้งว่า
จะต้องผูกบัญชีไว้เพื่อรับเงินนะ ถ้ายูไม่ผูก อืม
ยูก็ไม่สามารถเป็นผู้ค้าได้เหมือนโดนบังคับไปในตัว
แล้วเขาก็ค่อนข้างเคลมว่าโอเคมีความปลอดภัย
การตัดสินใจหรือการ ตัดสินใจของของแอปอะค่ะถือว่าเป็นขั้นตอนสิ้นสุด
ขั้นตอนสุดท้ายอย่างสมมติเรามีปัญหาเปิดเคสขึ้นมาว่าเออ
ผู้ผู้ซื้อเขาไม่รับสินค้าเราเนี่ยเขาดึงเงินกับเราคืนได้เลย

แต่บัญชีนี้เป็นบัญชีที่เปิดไว้ซื้อซื้อขายสินค้ากับทางนี้ทางเดียว
ไม่ได้เป็นแบบส่วนตัวหรือเป็นรายเดือน
ไม่ใช่บัญชีเงินเดือนอะไรเอาไว้ตรงนี้อย่างเดียวเลย
เพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้วว่าเงินก้อนนี้เรามีเท่าไหร่
พอหลังจากนั้นนะคะประมาณสักห้าโมงก็หมดเวลางาน
เราก็กำลังจะต้องไปหาอะไรรับประทานก็โอเคไปสแกน
อ้าว ไม่มีตัดไม่ได้อะไรไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
ก็งงแล้วไปเช็คบัญชีก็คือจากหมื่นหมื่นหมื่นหมื่นสี่อะค่ะ
เหลืออยู่แค่ประมาณ สี่สิบบาท
เหลือสี่สิบบาท จากหมื่นสี่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเราจะไปซื้อสินค้าซื้ออาหารตอนนั้นประมาณสักร้อยกว่าบาท
เท่านั้นเองค่ะ เราก็เลยอะ จะสแกนจ่าย
ใช่คือคือรู้รู้ตัวจริงๆคือตอนที่จะไปซื้อสินค้า
ที่จะต้องใช้แล้วเงินในบัญชีไม่มี
เพราะเราคิดในใจแล้วว่ามันต้อง มันอยู่กับเราอยู่แล้ว

สแกนจ่ายเอ้า ไม่มีไม่เหลืออะไรเลย
คืออ้าวตายแล้วทำไงเกิดอะไรขึ้นก็เลยรีบโทรหาธนาคาร
ธนาคารเกิดอะไรขึ้นคะเงินหนูหายไปไหนนู่นนี่นะเพราะไม่
มีอะไรเตือนเลย ไม่มีอะไรเห็นเลย ก็คือด้วยความตกใจไม่ทันเขาได้ดูแอปก็เลยโทรอย่างเดียวเลยเพราะรู้แล้วว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้น ก็เลยโทรไปธนาคารเขาก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้ถูก

รอบอ่าจริงแล้วอะค่ะการทำรายการนะคะ
มันทำรายการแบบอะเข้ามาลองซื้อก่อนครั้งแรกสี่ร้อยยกเลิก
ยกเลิกแล้วทีนี้ก็เริ่มมาแล้ว สองพัน สองพัน สองพัน สี่พัน สองพัน
เข้าเข้าไหนเขาไปซื้ออะไรนะซื้อเกมออนไลน์
ใช่ร้านเดียวกันเลยค่ะ ใช่ร้านเดียวกันค่ะซึ่งเราก็เลยรีบโทรแจ้ง ร้านเดียวกันเลยเหรอ
เพราะว่าเราเป็นผู้ขายเรารู้เงื่อนไขอยู่แล้ว
ถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรผู้ซื้อสามารถแจ้งอายัดของเงินคืนได้
นู่นนี่นั่นอะไรเราเราพอมีความรู้ทางด้านนี้
ได้ข้อมูลมาว่าโอเครับข้อมูลแล้วค่ะนู่นนี่นั่นก็ได้แค่คำว่ารับข้อมูล
ข้อมูลก็จะต้องเริ่มหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งตลอดเสมอ
พี่สามารถอ่าขอเงินคืนจากผู้ขายคนนี้ได้ใช่ไหมเพราะพี่ เออได้ไหม
เพราะพี่หนูยังไม่เคยกดรับสินค้าครับหนูไม่เคยยืนยันในการสั่งแล้วเนี่ย
หนูแสดงความเขาเรียกคะเจตนาว่าหนูไม่ได้ซื้อแน่นอน
เพราะฉะนั้นอยู่ช่วยโฮข้อมูลหรือเงินตรงนี้ไว้ได้ไหม
บางคนก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวจะต้องรีบประสานงานให้นู่นนี่นั่นแล้วก็หายไป อ่า

เพราะว่าเมื่อวานนี้ทั้งสามท่านและอีกหลายท่าน

การช่วยเหลือต่างความคืบหน้าต่าง

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะทีเดียวนะฮะทางเพจไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์ทาง YouTube ด้วย นี่แสดงว่านี่คือเรื่องใกล้ตัวของทุกคนจริงๆนี่คาดคิดกันไหมเนี่ยว่าเราจะมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ไม่เคยเลยค่ะไม่ไม่เคยคิดเลยว่าเงินที่ดูอยู่กับแอปที่ปลอดภัยที่มีมาตรฐานสูงอยู่ดีวันใดวันหนึ่งจะ
โดยที่ ไม่รู้ตัว อืม ใช่ บางคนบอกหมดตัวเลยนะ มือคือบางคนอาจจะมองว่าเงินบางคนหลักพันบางคนหลักหมื่นบางคนแสนกว่า แต่สำหรับ ใครหลายๆคนเนี่ย คือเงินมันมีค่าสำหรับทุกคนนั่นแหละ ใช่ไหมอะอย่างเนี่ยทำมาค้าขายใช่ไหม ฮะ อะกิ ฟเองก็เงินเดือน นี่เงินเดือนนะฮะ กิฟเห็นบอกก็พยายามเรียกร้อใช่ค่ะ หมดตัวใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่เงิน เดือน งเต็มที่แล้วหลังจากเกิดเหตุใช่ไหม ใช่ค่ะคือจริงๆเรียกร้องไปหลายหน่วยงานค่ะอย่าง เอ่อธนาคารเนี่ย เอส ซี บี เขาก็มีอย่างน้อยโทร อืม
มาหาหรือว่ารีบดำเนินการหรือมารับเอกสารจากเราไป ตรวจสอบ ใช่เอกสารหลักฐานสมุดบัญชีว่ามันดึงอะไรยังไงแต่อย่าง Shopee เนี่ยเมื่อวานที่ไปก็คือรออยู่ข้างล่างสามชั่วโมง ที่ที่ที่ออฟฟิศเขาให้ไป รออยู่ข้างหลังตึกกับนักข่าวอย่างเงี้ยค่ะ ไปไปแค่พวกเราแล้วก็มีทีมทเอกสารที่เราถูก อ่า ไปกับทนายรณรงค์ใช่ไหม นายรณรงค์ด้วยใช่ค่ะ จะไปยื่นหลักฐานคืออย่างแรกอะที่เขาบอกให้ส่งไปเราส่งทางเมลไปแล้วแต่ เขาเงียบก็เลยจะไปยื่นหลักฐานตัวจริง อ่าไปเพื่อจะ อืม
แล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องว่าต้องการตรวจสอบความปลอดภัย แต่กลายเป็นว่าเหมือนถูกผลักภาระมาว่าให้เรามายื่นเอกสารใดๆที่ช่วยหามิจฉาชีพเหมือนผลักภาระให้เราแบบช่วยหามิจฉาชีพให้เขา หรือ ใช่เหมือนว่าเออเอาหลักฐานอะไรก็ได้หรือว่าให้ยื่นที่ตำรวจเนี่ยว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างเรื่องของ มิจฉาชีพนู่นนี่นั่นอยาอืม ให้ช่วยหาให้เขาหน่อยอย่างเงี้ย อืมกดูหลอกกัน

ยังไง อันเนี้ยคุณต้องประสานกับตำรวจถูกไหมคะ คุณต้องประสานกับตำรวจไซเบอร์สคบหรืออะไรก็แล้วแต่ ในการ ใช่คุณก็ต้องไปไล่จับต่อไป ในเมื่อเราไม่ได้โดนหลอกไงคะเราไม่ได้ไปกดลิงก์เราไม่ได้เราไม่ได้หามิจฉาชีพอะไรเลย อันนั้นก็ไปไล่จับกันก็ ว่ากันไป อืม ครับ
ใช่หนูก็เลยมองว่ามันคนละประเด็น
คุณยุ้ยไม่ได้ไปใช่ไหมแต่ว่าคุณตั๊กกี้ไป ค่ะ

ไม่ได้คำตอบดีกว่าค่ะเรียกว่าไม่ได้คำตอบ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือไม่ได้มีระยะเวลากำหนด
หรือว่าจะได้เงินหรือไม่ได้เงินคืนอันนี้คือไม่ได้คำตอบดีกว่าแค่
เราแค่เปลี่ยนแปลงจากการเดินทางเอกสารที่เขาบอกว่า
เราแค่แจ้งเราแค่เปลี่ยนแปลงการส่งเอกสารแค่เราขอตัดไปยื่นให้เขาก่อน
ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้รับปากว่าเอกสารนี้จะถูกเข้าระบบเขาไหม
เพราะเขาบอกว่ายังไงเขาก็ต้องรอของจากตำรวจ

ระบุว่าได้เปลี่ยนแปลงช่องทางการชำระเงินโดยจะเริ่มทำการปิดช่องทางการชำระ
บัญชีธนาคารเป็นการถาวร ตั้งแต่หกธันวาคม แล้วก็จะชำระทางไหนได้อะไรก็ว่ากันไป
บอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นพบว่าผู้ร้องเรียนอาจเป็นผู้เสียหายจากการหลอกลวงออนไลน์
เราได้ติดต่อกับผู้เสียหายแล้วและขอยืนยันที่จะให้ความช่วยเหลือในขั้นตอนการตรวจสอบ
อย่างเต็มที่ให้กับผู้เสียหาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ใช้งานสามารถมั่นใจและสั่งซื้อสินค้าได้อย่างปลอดภัยบนแพลตฟอร์มของเรา
แล้วก็อีกย่อหน้าหนึ่งนะครับ
มิได้มีความเกี่ยวข้องสืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวแต่อย่างใด
ด้วยความมุ่งมั่นในการยกระดับประสบการณ์ของผู้ใช้งานให้ดียิ่งขึ้น
เราจึงได้ทำการปรับปรุงช่องทางการชำระเงินที่มีความทับซ้อน มีความทับซ้อนกัน
ซึ่งรวมไปถึงการยุติช่องทางการโอนชำระเงินผ่านระบบธนาคาร
แล้วก็มีช่องทางต่างที่เขาก็จะระบุเอาไว้
ก็คือเขาก็มองว่ามันเป็นลักษณะของการถูกหลอกลวงออนไลน์
แต่จริงๆอะค่ะด้วยพอใช้คำนี้ค่ะการหลอกลวงออนไลน์โดยมัลติหรืออย่างเงี้ย
ถ้าเทียบกับในบ้านเราอะค่ะเขาควรจะมีระบบป้องกัน
เดี๋ยวผมมาคุยต่อผมขอคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์นิดเดียว
เพื่อท่านผู้ชมที่ดูอยู่จะได้เข้าใจตรงนี้ด้วย
แต่ว่าทั้งสามท่านผู้เสียหายเผื่อจะบอกเฮ้ย
ถ้าจะบอกทางทางฝั่งของแอปพลิเคชันเขานะเฮ้ยฉันไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึง
อาจารย์ปริญญาหอมอเนกนะครับท่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
ด้านรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับ

ครับอาจารย์คงจะทราบข่าวแล้วนะฮะ ทราบแล้วครับ อาจารย์
อธิบายหน่อยไอ้ระบบการหลอกลวงออนไลน์ phishing scam
นี่มันเป็นยังไงครับอาจารย์มันวงมันแวร์อะไรพวกนี้ฮะ คือถ้า phishing เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ มิจฉาชีพจะส่งลิงก์มาหลอกผู้ใช้ฮะ เขาเอาเรื่อง phishing ไม่เอาเรื่องนี้นะเอาเรื่อง phishing ก่อน จะ pretend เขาจะเขาจะฟอร์ม อ่า phishing ก่อน
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอืมก็จะต้องรีบไปล็อกอิน

Password เราเนี่ยไป login ปลอมเป็นตัวเรา แล้วก็เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนอีเมล แล้วก็โอนเงินออกจากบัญชีเราในที่สุด อันนี้เราเรียกว่า phishing scam มาซึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นทั่วไปเกิดขึ้น มานานหลายปีแล้ว อาจจะไม่ใช่กรณีนี้นะกรณีนี้ผมจะ ครับ อืม
ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอที่สรุปว่ามันใช่หรือไม่ ครับแต่ถ้าโดยรูปแบบเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบที่
แล้วก็ธนาคารหรือว่าแพลตฟอร์มเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราจะใช้ใช้แอปเขาอะเขา
อยู่ในสัญญาของเขาอยู่แล้ว อันนี้หมายถึงถ้าถ้าถ้าเป็นทาง
ใช่ไหมแต่ว่าทางที่อื่นเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะมีเงื่อน

ใช่ครับคือหลายคนบอกว่าเอ๊ะแบงค์ปลอดภัยไหมตั้งแต่ผมให้
สัมภาษณ์นักข่าวมาเนี่ย ผมยังไม่เคยเจอเคสแบงค์โดนแฮ็ก ครับ
แม้แต่เคสเดียวนะฮะซึ่งซึ่งส่วนใหญ่การแฮ็กที่แบงค์เนี่ย
ผมไม่ได้บอกว่าเป็นศูนย์นะแต่ว่าโอกาสมันต่ำมากแทบจะน้อย
มากๆแต่แฮกที่แพลตฟอร์มหรือแฮกที่ payment gateway หรือแฮกที่เครื่อง client ของลูก
ค้าอันนี้มีความเป็นไปได้ ก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันต้องพิสูจน์
ว่าอาจารย์ครับ ควรจะรู้ไว้ด้วยว่าสัญญาเป็นแบบนี้จะรู้ไว้ตรงนี้ด้วย อาจารย์ปริญญานั้นแสดงว่า
ก็ต้องไปเริ่มต้นจากต้องไปตรวจสอบหาหลักฐานยืนยันให้ได้ก่อนว่า
เขาไปถูกหลอกอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อย่างเช่นไปได้รับลิงก์มาแล้วกดลิงก์เข้าไป

นะแต่ว่าทุกวันนี้เราใช้แพลตฟอร์มเนี่ยถามเราต้องถามตัวเองว่า เราใช้ โอ ที พี หรือเปล่า เราใช้ two factor authent หรือเปล่า เออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขออนุ

มีไหมทั้งสามท่านมีไหมไปไปกดอะไรนะ
แล้วก็ถึงจะทำอย่างนั้นแล้วอย่างที่อาจารย์บอก

มันมีทางไหนอีกไหมฮะที่ที่มันจะเกิดขึ้นได้
อยากให้ความรู้อยากให้ความรู้คนไทยทั้งประเทศนะ
คือถ้าระบบมันถ้าระบบมันรัดกลุ่มแบบจริงอย่างแท้จริงเนี่ย

คือเขาอาจจะทำอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีผมไม่ทราบ

คุณถึงจะล็อกอินเข้าไปใช้งานซื้อของได้
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะเวลาเราจะโอนเงิน
เวลาจะทำอะไรเนี่ยจะขึ้นมาถามแต่เดี๋ยวนี้เขาจะขึ้นเป็นรหัสหน้าจอ

เอาสะดวกเขาว่าให้เราเลือกนะ
อาจารย์ปริญญา ครับอาจารย์ปริญญาผมขอผมขออีกเรื่องหนึ่ง แพลตฟอร์มเอา

กลายว่ามันมาควบคุมคีย์บอร์ดควบคุมหน้าจอคุณ
อะไรแบบเนี้ยซึ่งส่วนใหญ่ที่โดนโดนกันที่ว่า
โปรแกรมมาลงเสียไปสองล้านสามเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ แต่ว่าทั้งสาม
ไม่มีเลยฮะไม่มีใครใช้วินโดเลย
น่าสนใจมากน่าสนใจมากไม่ได้คิดถ้าไอโฟนหมด
เรื่องนี้ยาวแล้วหนังหนังยาวแล้วเนี่ยคือ

คนบางคนเขานอนอยู่ตื่นมาเอ้าเงินหายหมดเลย
นั่งทำงานอยู่หายหมดเลย
ต้องเชิญเชิญที่เข้ามา จะได้ฟังจากเขาบ้างเขาเขามีเรื่องราวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
อาจารย์ครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับอาจารย์เดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเรียนเชิญมาคุยกันใหม่นะครับ
วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยอาจารย์เกี่ยวกับสองระบบที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะฮะ
ขอให้ได้ตังค์คืนนะครับทั้งสามท่านขอได้เงินคืนนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับ
อาจารย์บอกขอให้ได้เงินคืน มีความหวังกันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
เดี๋ยวมาถามกันแล้วกันอีกสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาพักกันครู่เดียวครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ อะ
ท่านผู้ชมครับผมคุยกับทั้งสามท่านเนี่ยนี่ถือว่าเป็นตัวแทนของผู้เสียหายนะครับ
ล่าสุดเห็นบอกว่ามีหลายร้อยคนใช่ไหม ใช่ค่ะ
ทั้งทางเว็บไซต์ที่รวมตัวกันหรือว่ากลุ่มไลน์ ใช่ค่ะ
แต่ที่ไปลงทะเบียนกับทางเจ้าหน้าที่แล้ว

คนยอดความเสียหายณขณะนี้นะฮะณวันนี้หนึ่งล้านหกแสนบาท
ทั้งสามคนสิ่งที่ต้องการตรงกันนะขนาดนี้คือ

เงินและความรับผิดชอบค่ะออกมาบอกคำตอบว่า
จะทำยังไงที่คุณบอกว่าคุณยังปลอดภัยอยู่เพราะอะไรคะ
คุณยังตอบคำถามพวกเราไม่ได้สักอย่างสักคนแปดสิบสามคน
แล้วจะได้เงินคืนเมื่อไหร่ ใช่ค่ะไม่ใช่ว่า เมื่อไหร่ด้วย
เราจะดูแลแต่ว่าดูแลยังไงดูแลเงินคืนเราเมื่อไหร่ยังไง
โอ้โหเดี๋ยวคุยกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหน่อยนะฮะ
ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิ ครับโอ้โหนี่เป็นภัยใกล้ตัวเลยนะฮะในยุคนี้สมัยนี้ครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับก็ติดตามข่าวอยู่เรื่องนี้อยู่นะครับ ครับ
ตรวจสอบอยู่ ก็ เร่งเรื่องนี้อยู่ครับ ยัง ครับอย่างแอปพลิเคชันอย่าง Shopee เนี่ย
เขาเขาควรจะต้อง มารับผิดชอบเบื้องต้นก่อนแบบไหนอะไรยังไงไหมฮะท่าน
ถ้าถ้าเป็นความผิดของของของช้อปปี้นะฮะก็ช้อปปี้ก็ควรจะรับผิดชอบ
แต่วันนี้ก็ยังฟันทงไม่ได้นะครับก็เข้าไปตรวจสอบ
เขาก็ถูกโจรกรรมถูกคนร้ายเจาะเข้ามาในระบบใช่ไหมครับ
ถ้าเขามีระบบป้องกันที่ดีเพียงพอและตามมาตรฐานแต่ว่าก็ยังโดน

แต่ว่าบางทีถ้าเกิดเขาประมาทเลินเล่อหรือเป็นเรื่องของคนใน
เจ้าหน้าที่ไปให้ข้อมูลกับกับคนร้ายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อทำให้สอบมาได้

ก็ต้องมาติดตามดูครับว่ามันมันรั่วไหลจากตรงไหนนะครับ
แต่ในมุมของผู้เสียหายบางคนเขาโอ้จะต้องผ่าตัดวันพรุ่งนี้ไง
เงินหมดไปแสนเจ็ดต้องไปกู้ยืมเงินนอกระบบมาเพื่อเข้าห้องผ่าตัดอีก
นี่น้องคนหนึ่งนั่งอยู่กับผมเงินเดือนหมดไปเลย
อย่างนี้เขาจะต้องรอถึงเมื่อไหร่ครับท่านว่าถึงเขาจะได้เงินคืน

หรือว่ามันเป็นความผิดพลาดจากใครอะไรยังไงกัน
ที่ไปเขาจะสรุปให้ได้ภายในวันนี้นะครับอืม
มีแนวทางอะไรแต่ว่าส่วนเรื่องการให้เงินคืนเนี่ย
ถ้าเอาถ้าตามคดีเลยก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรนะฮะ
แต่นอกจากว่าทางช้อปปี้หรือทางผู้เกี่ยวข้อง
อาจจะมีใครมาช่วยเยียวยาเบื้องต้นก่อน

เดี๋ยวทางรัฐมนตรีจะลองคุยกับ Shopee ให้ใช่ไหมครับ
ครับแต่ทางกฎหมายจริงเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของมนุษยธรรมหรือว่าการเยียวยาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อาจจะเดี๋ยวลองดูว่าจะมีมีใครยังไงที่จะช่วยได้บ้างนะครับ
ศึกษาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ

ถ้าให้ผู้เสียหายได้ลองถามท่านรัฐมนตรีหน่อยได้ไหมครับ

เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ค่ะ
คือทางหนูก็เป็นแค่ผู้ซื้อผู้ขายหรือเป็นแค่ประชาชนตัวเล็กอะค่ะ
ตอนนี้ค่ะพวกเราก็คือทำในในมุมของพวกเราเต็มที่ที่สุดแล้ว
แต่การตอบรับจากช้อปปี้หรือการร่วมมือหลายอย่าง

แล้วก็ไม่ได้รับความสบายใจว่าในสิ่งที่เราถูกกระทำไปหรือหายไปค่ะ
มันจะกลับมาในรูปแบบไหนเมื่อไหร่ยังไง
ซึ่งไม่ได้มีแค่ตัวเราคนเดียวคนอื่นที่เดือดร้อนมากกว่าเรา
ไหนจะฆ่าหมอไหนจะต้องค่าเลี้ยงดูแลลูก
หรือบางท่านนะคะอยู่ต่างจังหวัด
เขายังมีต้องเดินทางไปติดต่อนู่นนี่นั่นเสียค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นแค่ความหวังรอความหวังว่าจะมีใครมาช่วยดูแลตรงนี้
เยียวยาตรงนี้ให้เราได้สักทีเมื่อไหร่
เขาอยากได้ความชัดเจนนะครับท่านรัฐมนตรีว่าเมื่อไหร่อย่างไรอย่างนี้ครับ

เดี๋ยวก็จะดูหนึ่งก็คือรายชื่อผู้เสียหายรวบรวมมา
แล้วก็ดูว่าความเสียหายเนี่ยมันเกิดจากจากเรื่องอะไรบ้างแต่ละกรณีไปนะครับ ครับ
ช่วยมาดูว่าจะเยียวยาช่วยเหลืออย่างไรได้บ้างนะครับ
กำลังพูดคุยอยู่ยังไงเดี๋ยวจะรีบให้ข้อสรุปแล้วกันครับ ท่านขอขออีกนิดเดียวครับ
ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิฮะถ้าถ้าเขาจะรวมตัวกันรวบรวมไป
แล้วก็ส่งไปศูนย์กลางการรับเรื่องจะให้อยู่ตรงไหน
ดีฮะ ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจดูแลอยู่นะฮะตำรวจไซเบอร์ถ้าที่ผม

ที่ดูเรื่องเรื่องความมั่นคงปลอดภัยของระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย
ให้ไปเช็คจริงว่ามันถูกแพ็คเข้ามาตรงจุดไหน
แฮ็กมาจากใครอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นทางทางเทคนิคจริงๆ
จะไม่เกี่ยวกับคดีแล้วจะเป็นดูที่ตัวระบบ
ซึ่งอันนี้ก็จะจะได้คำตอบเร็วนี้เหมือนกันนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านครับ
ก็รัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้เร็วที่สุด
กลางก็คือให้ไปอยู่ตรงตำรวจไซเบอร์
เป็นยังไงบ้างตอนนี้สิ่งที่ห่วงและกังวลที่สุด
ก็ถ้าช้อปปี้เขาไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองทำ
เราจะทำอะไรได้ต่อ อันนี้หมายถึงที่เขาแถลงออกมาวันนี้ใช่ไหม
ใช่ มันเหมือนอย่างนี้หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาสรุปเร็วมาก
ว่าทุกคนเกิดจากพิชชี่สแกมแต่กลายเป็นกรณีพวกเราไม่เห็นสรุป
ได้คำตอบอะไรได้เลยแล้วถ้าหากเขาไม่ยอมรับล่ะ
เราจะตอบคำตอบตรงนี้ว่าพวกเราโดนได้ยังไงเพราะอะไร
ตอนนี้เราเรากำลังมองว่าเราอะค่ะได้ได้แบบเหมือนผลัก ภาระผลักความรับผิดชอบกลับมาคืนสู่ผู้บริโภคโดยตรงเลย
คือพวกเราเนี่ยเป็นหนึ่งแค่ผู้บริโภคผู้ซื้อผู้ขายรายย่อยรายเล็กที่แบบไม่ได้มีอะไรเลย
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้พวกเราทุกคนถูกผลักมาว่ายูทำด้วยตัวของคุณเองหรือเปล่า
คุณสามารถไปตามได้จากร้านค้าที่คุณเนี่ยสามารถอยู่ในในแอปของคุณได้
เพราะว่าทุกคนเขาจะต้องมีประวัติมีบัญชีผูกอยู่แล้ว
ทำไมคุณไม่ไปไล่ตามร้านค้าพวกนั้นแล้วนำคืนพวกเงินพวกนี้กลับมาให้เรา
อันนี้จะเป็นสิ่งที่ดูแล้วมันดูน่าจะดีกว่า

คือมันเหมือนกับว่าตอนนี้ผู้เสียหายต้องไปไล่

เวลาเราเกิดเหตุแล้วเขาบอกให้เราไปหากล้องวงจรปิด

อันดับแรกคำถามคือก่อนอื่นเนี่ยตอบคำถาม ผู้เสียหายก่อนว่า
พวกเราถูกใครกระทำแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหมที่มีคำถามกัน
คือทำไมไม่ดูจากภายในของคุณก่อน
ร้านที่ร้านที่หักบัญชีเราไปมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
สงสัยอะไรเนี่ยในเอาละเรายืนยันว่าเราไม่ใช่ phishing scam
เราไม่ได้ไปทำอย่างนั้นเราไม่ได้ไปเมาแวร์ไปกดลิงก์อะไร
สงสัยอะไรตอนนี้เราสงสัยว่ามันเกิดจากอะไร
จริงแล้วเรามีความสงสัยว่าจริงแล้วทางแอปช้อปปี้อะค่ะ
เขามีร้านค้าอยู่ในมืออ ม ทีเนี้ยถ้าอย่างอย่างตัวของตั๊กเองเนี่ย
เป็นร้านค้าในมือปุ๊บเนี่ยถ้าเรามีปัญหากับลูกค้าปุ๊บเนี่ย
ทาง Shopee จะลงมาเป็นตัวการในการตัดสินคดีเลย
เคสเลยว่าโอเคร้านนี้ยูเอาเงินคืนลูกค้าไป
เพราะว่าคุณผิดแต่ทำไมในเคสของเราอะค่ะ
ก็เหมือนกันเราเป็นผู้ซื้อคุณเป็นตัวกลางอันนี้เป็นร้านค้า
อย่างกิฟต์ก็บอกว่ามันมีชื่อร้านค้าที่ ที่หัก เงินจาก ห้าหมื่นของกิฟต์ไปไม่ใช่เหรอใช่ ชัดเจนทุกอย่าง ใช่

เขาไม่ไปดำเนินการเหมือนกันทำไมไม่ทำเคสให้มันเหมือนเหมือนกันกับเคสทั่วไป
ทำไมถึงไม่สามารถไปเรียกร้องเงินคืนจากร้านพวกนี้ได้ อ่า
เดี๋ยวยังไงตามเรื่องกันต่อ ความหวังในการได้เงินคืน

แต่ยังหวังอยู่นะคือเงินเราอะใช่ไหมใช่ไหม
เงินเราอะนี่เงินเดือนด้วยนี่เงินค้าขายทั้งนั้นนะครับ

ขอบคุณที่มาพูดคุยกันแล้วก็จะได้เตือนภัยกันด้วยนะฮะ

ทุกผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐทีวีต่อเลยครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี